ตรุษจีนนครสวรรค์ปีนี้จัดงานยิ่งใหญ่ สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะครับ
ขึ้นชื่อแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้น

กับงานเทศกาลตรุษจีนไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
บรรยากาศล่าสุดปีนี้ครบ หนึ่งร้อย ปีด้วย
น่าจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมๆด้วยนะครับ
เราไปติดตามพร้อมกันกับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เชิญครับ บรรยากาศที่สะพานเดชาติวงศ์ในขณะนี้นะคะ การจราจรมุ่งหน้า
เข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะ
ที่เดินทางมาร่วมงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพในปีนี้

เพราะว่าจะมีการเชิดสิงโตร้อยมงคลเฉลิมฉลอง
เนื่องในโอกาสครบรอบประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพครบหนึ่งร้อยปีค่ะ
โคมไฟสีแดงและซุ้มประตูที่ถูกประดับประดาเต็มท้องถนน สิบสอง วัน สิบสอง คืน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เป็นสัญลักษณ์ในการเฉลิมฉลองในงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพ
ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่มีเอกลักษณ์สืบทอดมานานนับร้อยปี
รองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์คณะกรรมการจัดงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กล่าวว่า
ในปีนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมค่ะ
ที่จะจัดงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดนครสวรรค์
และในทุกปีก็จะอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ประดิษฐานที่สารเจ้าชั่วคราวบนถนนโกศี

เพื่อที่จะให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์นั้นได้มากราบไหว้
ทั้งองค์เจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าแม่ทัพทิมนภา
เจ้าพ่อกวนอูและเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เคารพนับถือ
เพื่อที่จะกราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
และครอบครัวในวันปีใหม่จีนค่ะ

ก็ได้มีการจัดการแสดงเชิดสิงโตร้อยมงคล
เป็นการเชิดสิงโตปักกิ่งร้อยตัว
แห่รอบตลาดเป็นสิริมงคล
และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบร้อยปี
ประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพด้วยค่ะ
ของเราเนี่ยมันเป็นต้นตำรับนะครับ
ใครนึกถึงวันตรุษจีนนึกถึงขบวนแห่เนี่ย

เรามีการแห่ประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ย
มานานเป็นระยะเวลาถึงร้อยปี
เราจะมีขบวนแห่ให้ให้ชมนะครับ
ขบวนแห่ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะมี ขบวนแห่อันสวยงามนะครับ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็จะมีขบวนแห่ขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่
ให้ทุกคนได้กราบไหว้นะครับ

และจากการเดินสำรวจตลาดในวันนี้
ก็พบว่ามีเสื้อสีแดงค่ะนำออกมาจำหน่าย
ให้ประชาชนได้เลือกซื้อเลือกหานะคะ
รวมไปถึงเป็นสีมงคลด้วยนะคะสำหรับสีแดงที่นำมาจำหน่าย
และเชื่อกันว่าในวันตรุษจีนค่ะจะต้องใส่เสื้อใหม่และสีแดง
ซึ่งเป็นสีมงคลแห่งประเพณีนี้ค่ะ
อยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้เดินทางมาร่วม
สำหรับงานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพ
ซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเริ่มมาแล้วค่ะ
ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเก็บภาพบรรยากาศ
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ในวันพรุ่งนี้เป็นวันจ่ายค่ะ

บนถนนโกศีก็จะเปิดตั้งแต่เช้ามืด

ในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
ค่ะ ขอบคุณครับ คุณดิรดาครับ
นั่นคือบรรยากาศปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับ
วัน สิบสอง คืนเต็มกับการจัดงานศตวรรษแห่งศรัทธา
ตรุษจีนร้อยปีสืบสารประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับ
มีการเชิดมังกรทองมีการจัดประดับโคมไฟ
รวมทั้งการเนรมิตให้ริมฝั่งแม่น้ำนั้นสวยงาม
แล้วก็สร้างความสนุกสนาน
ตระการตาให้กับผู้เข้าชมด้วยนะครับ